ในการเป็นเครื่องมือในการเสิร์ชหาข้อมูล
ก็คือเป็นเสิร์ชอินจิ้นเนี่ยอันดับต้นของโลกเลยนะคะ

เก้าสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคะทำไมถึงถามแบบนี้
เพราะก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ไปพูดบนเวทีนี้ลักษณะการพูดคือเหมือนประมาณว่า
หายใจไม่ทั่วท้องแล้วก็จามบ่อยมาก
นายกบอกว่าผมและผู้บริหารเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้กูรูนะ
ทีนี้แหละค่ะกลายเป็นประเด็นวันนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีหงุดหงิด
ขณะที่ลงพื้นที่ไปเป็นประธานเปิดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ช่วงส่วนต่อขยายหัวลำโพงบางแคร์นะคะ
วันนี้นักข่าวก็เอาเรื่องนี้แหละค่ะไปถามโอ๊ยไปกันเยอะค่ะ

ยกเกือบไปกันทั้งหมดคอรมอกันเลย
คุณเนี่ยลายล้อมนะคุณดูเองว่าใครบ้าง

วันนี้นักข่าวไปถามเรื่องนี้แหละค่ะ
วันนี้นายกหงุดหงิดเลยนะแสดงอาการออกเลยค่ะ
นายกบอกว่าที่ผมพูดไปเนี่ย
มีคนโดยเฉพาะชาวเน็ตเอาเรื่องนี้ไปบิดเบือน
ผมไม่ได้แปลความหมายว่าแบบนั้นผมไม่ได้ดูถูกคนไทย
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้ว่านายกพูดอะไรบ้าง
อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูวันนั้น
แล้วเปรียบเทียบคำพูดของนายกรัฐมนตรีณวันนี้

มาใช้เรื่องออนไลน์เรื่องขายของเรื่องการให้ความรู้ผมโอเคหมดวันนี้ผมก็เปิดจาก Google เปิดเปิดจากอะไรเนี่ย
ผมอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องท่านผมกดชื่อท่านเข้าไปมันก็ออกมา ใช่ไหมรู้จักแดเนียล รัสเซลผมก็กดแดเนียล
มันก็ออกมา ประวัติมีหมดอะ ทุกเรื่องอยากจะรู้เรื่อง ปลูกพืช เปิดหมด พวกเราในนักบริหารจะเปิดส่วนใหญ่ประชาชนจะไม่ค่อยเปิด นั่นแหละคือทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่เรียนรู้ไง เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จากโทรศัพท์จากโซเชียลมีเดียเนี่ยมีประโยชน์ส่วนใหญ่คน

ผมพูดในธรรมนองที่ว่าใช้ให้ในที่เกิด
ผมไม่ได้บอกว่าคนไทยไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่เป็น

ใช้โทรศัพท์เท่าไหร่ในประเทศไทย
ผมพูดเพียงว่าเปิดในเขาถามผมมาว่า
เขาถามผมว่าเขาจะรู้เรื่องราวในประเทศไทยอย่างไร
ส่วนใหญ่ท่านไม่เปิดก็ไม่รู้
ผมพูดแค่นี้แล้วคุณมาขยายความอะไรกันนักหนา
มันทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันแย่ไปหมดอะ
เนี่ยนายกบอกว่ามีคนพยายามที่จะเอาไปบิดเบือน

เวทีนี้เวทีแรกวันที่นายกรัฐมนตรีไปพูด
คือ ยี่สิบห้า กันยายนเอเชียโซไซตี้
คุณได้ยินแล้วคุณแปลความหมายที่นายกพูดว่ายังไง
ฝ่ายบริหารเนี่ยเขาจะชอบเปิด

แต่ประชาชนไม่ค่อยใช้
ไม่ค่อยใช้ในการหาความรู้
และย้ำด้วยนะมันทำให้เกิดปัญหา
ค่ะ นายกบอกว่านายกไม่ได้แปลสารว่า
นายกดูถูกคนไทยไม่ได้แปลแบบนั้น

เอาล่ะคุณผู้ชมเราก็โตกันแล้วนะคะตีความหมายได้เองจากคำพูด

ใช่หลักฐานมันปรากฏชัดเจนนะคะ

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้ง

ก็เลยมีการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่
วันนี้มีการรับสมัครเลือกตั้งนะคะ
ทีนี้ผู้สมัครไปทั้งหมด หก คน หก เบอร์ด้วยกัน
มาทำความรู้จักกันหน่อยนะคะว่าแต่ละเบอร์

เบอร์หนึ่งเนี่ยตกเป็นของนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์จากพรรคชาติไทยพัฒนา
เบอร์สองค่ะคุณผู้ชมนางสิริขวัญแย้มมูลจากภักดิ์พลังสังคม
เบอร์สามนายสุรชัยอนุตตโต จากพรรคประชาธิปัตย์
นายสุรชัยอนุทโตจากภักดิ์ประชาธิปัตย์ได้เบอร์สาม
นางลาวัลสิงห์สนิทจากพักเสรีรวมไทยได้เบอร์สี่
นางสาวปริมปรางแสงสว่างพักไทยศรีวิลัยได้เบอร์ห้า
ส่วนเบอร์สุดท้ายนะคะเป็นของแชมป์เก่าจากพักอนาคตใหม่
นายภัยรัฐโชธจันทรคจร
นะคะเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้กันแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่า
สุดท้ายแล้วผลที่ออกมาใครจะเป็นคนชนะ
เพราะว่าพื้นที่เดิมเนี่ย ก็พักอนาคตใหม่เขาได้ไปนะคะ
ทีนี้วันนี้เราก็ถามคุณพระเดิมชัยสะสมทรัพย์
เป็นตระกูลใหญ่ของจังหวัดนครปฐม
คุณพระเดิมชัยบอกว่ามั่นใจว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
จะได้รับชัยชนะเพราะว่าลงพื้นที่เป็นประจำ
ส่วนที่ได้หมายเลขหนึ่งเพราะชื่อพระเดิมชัย
ก็เลยถือว่าเป็นโชคดี
ทีนี้ย้อนกลับไปดูข้อมูลเลือกตั้งครั้งเก่าเนี่ย
ที่หนึ่งเนี่ยคือพักอนาคตใหม่ ใช่ค่ะ
ที่สองเนี่ยน่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์
ส่วนที่สามก็คือนี่แหละค่ะตระกูลสะสมทรัพย์มานะคะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าครั้งนี้เลือกตั้งซ่อม
เขาจะต้องจัดการให้ได้สำหรับเขตนี้ค่ะ
อีกหนึ่งคนที่เราก็ไปถามไปพูดคุย
นายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่า
จะสามารถรักษาคะแนนเสียงของพักไว้ได้
และเชื่อว่าการเลือกตั้งใหม่

คือนครปฐมกำแพงเพชรขอนแก่นสมุทรปราการ

และจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาล
ถามว่าทำไมจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาล
ถ้าเกิดว่าอนาคตใหม่สามารถกวาดที่ตั้งมา อ่า
กว่าสอสอมาได้เรียบเลยสำหรับการเลือกตั้งซ่อม
นั่นแปลว่าจำนวนสอสอฝากฝั่งฝ่ายค้านจะเพิ่มขึ้น
อาจจะทำให้พลิกครั่วพลิกคั่วอนาคตใหม่เพื่อไทย

ใช่อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกว่า
ตอนนี้ได้เน้นย้ำให้ผู้สมัครทุกคนทำตามกฎหมายเลือกตั้ง
ทั้งเรื่องของการหาเสียงเรื่องของค่าใช้จ่าย
เชื่อว่าผู้สมัครทุกคนจะทราบและปฏิบัติตามกฎกติกาเป็นอย่างดีนะคะ
ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยกฎกติกาต่างเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครคุณสมบัติอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ
พรรคอนาคตใหม่เขาค่อนข้างหวังนะและคุณธนาธรก็ลงพื้นที่ด้วยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ